คุณผู้ชมคะดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นค่ะ
เป็นรถเก๋งไปพุ่งชนท้ายรถบรรทุก
คราวนี้เนี่ยไฟลุกไหม้ท่วมตัวรถเลยนะคะ
คนขับรถเก๋งต้องรีบหนีตายออกมา
แล้วก็รอดอย่างบุดหวิดเดี๋ยวดูภาพกันหน่อยค่ะ

ที่เจ้าหน้าที่ก็เร่งฉีดน้ำดับไฟ
ที่กำลังไหม้รถเก๋งแบบนี้นะคะ
คือรถเก๋งคันนี้ไปชนท้ายรถบรรทุก

จุดที่เกิดเหตุคือถนนมิตรภาพขาเข้ากรุงเทพมหานคร
ช่วงกิโลเมตรที่ ห้าสิบสาม ประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมาค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาในการดับไฟประมาณยี่สิบนาที
จากการตรวจสอบก็พบว่ารถเก๋งเสียหายทั้งคันเลยนะคะ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็รีบเข้าไปตรวจสอบในรถ
เพราะว่ากลัวว่าจะมีคนขับจะมีผู้โดยสารติดอยู่ข้างใน
ปรากฏพอไปตรวจสอบก็ไม่มีใครติดอยู่นะคะ
หลังจากนั้นนายนารินบัวทองอายุ ยี่สิบเก้า ปี
มาแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่ว่าเป็นคนขับรถเก๋ง
จากการสอบถามเบื้องต้นเนี่ยนะคะนายนารินก็บอกว่าเป็นคุณครู
สอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองมะค่าที่ตำบลปากช่อง
ตอนนั้นกำลังจะขับรถกลับบ้าน
แต่ตอนที่ขับรถขึ้นเนินจู่รถเก๋งลื่นค่ะ
แล้วก็สายไปสายมาจนนายนารินคนขับไม่สามารถคุมรถได้
แล้วรถเก๋งก็ถลายเข้าไปชนท้ายรถบรรทุกที่วิ่งอยู่ด้านหน้า
เกิดเป็นไฟประกายไฟลุกพลึบขึ้นมา
ก็เลยทำให้ไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็วนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วนายนารินคนขับรถ
ก็รีบปีนออกมาจากตัวรถเก๋งไฟก็กำลังไหม้
แต่ก็สามารถรอดมาได้อย่างบุดหวิดนะคะ